ท้องถนนนะคะที่จังหวัดลบบุรีค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แต่ว่าบนท้องถนนเนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์นะคะว่าการมุดการแซงเนี่ย
ก็ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุเช่นกันค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปกล้องหน้ารถของรถบัสนะคะ
ซึ่งถ้าเราดูจากกล้องหน้ารถเนี่ยรถคันนี้ก็ไม่ได้ขับเร็ว
แต่ว่าออกขวามาเต็มเลนแล้วเขาอยู่เลนขวาแน่นอน
แต่กระบะคันนี้เหมือนกับลักษณะคล้ายกับว่ามุดแล้วออกขวาแซงไหลทาง
ก็เลยเสียหลักแล้วก็หล่นลงไปแบบนั้นนะคะ
คนในรถกระบะเนี่ยเสียแขนไปข้างหนึ่ง
นะคะแล้วเรื่องนี้ก็มีการฟ้องร้องกันด้วยแต่สุดท้ายศาลยกฟ้องค่ะ

เรื่องนี้พอมีการไปลงในโลกออนไลน์ก็มีคอมเมนต์ค่อนข้างจะหลากหลายทีเดียว
บางคนก็เห็นใจรถกระบะบอกรถใหญ่เปลี่ยนเลน
บางทีก็อาจจะไม่ค่อยดูหรือมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่บางคอมเมนต์ก็ตำหนิรถกระบะว่าขับเร็วเกินไปเพราะ
อยู่ในโลกออนไลน์นะคะ ส่วนที่ชลบุรีคุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุซ้อนอุบัติเหตุ คือเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย คนมักจะจอดดูกัน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะแต่ว่าเอาตัวอุบัติเหตุจริงก่อน
เกิดขึ้นช่วงกลางดึกนะคะที่ขาเข้าชนบุรี
รถกระบะวิ่งฝ่าสายฝนมาค่ะมา เร็วอะ ฮะ
แล้วก็เสียหลักพุ่งชนเสาไฟตรงเกาะกลางถนนนะคะ
แล้วก็ พุ่งไปชนเสาไฟฟ้าแรงสูงอีกทีนึง
รถสภาพแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะคนแต่คนขับเนี่ยอาการไม่หนักนะ
ปวดเนื้อปวดตัวเท่านั้นเองแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
โดยกู้ภัยช่วงที่กู้ภัยกำลังช่วยรถคันนี้ค่ะ
กำลังปฐมพยาบาลกำลังทำงานกันอยู่รถกระบะคันสีดำนะคะ
ขับผ่านมาก็จอดดู นะคะปรากฏว่าขับขับมาแล้วมาจอดดูเนี่ย ครับ
มันมีรถที่เขาขับขี่ตามมาอีกนะคะก็คือรถมอเตอร์ไซค์
ชนท้ายเข้าอย่างจังค่ะคนขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปอีกรายหนึ่งนี่ก็เป็นอุบัติเหตุซ้อนอุบัติเหตุค่ะ
ประมาณ ขับมาจากทางอ่าทาง อ่าทางฝั่งนู้นอะมาทาง ฝั่งนู้น แล้วก็ เสียหลักเสียหลักก็ตุดหมุน อ่าหมุนแล้วมามาชนเสาไฟ อ่าข้ามเลนชนเสาไฟก่อน พอข้ามเลนมาแล้วก็พลิกคว่ำหมุนหมุนมาทางนี้เลย แล้วก็มาชนเขับมาจากไหน ฝั่งนู้น อ่า แล้วไงต่อครับ อ่า ข้ามเลนมานะ อ่า อ๋อหมุนมาไกลงั้นนะ อ๋อ แต่เขาไม่ได้ชนกับใครใช่ไหม สานี่สุดท้าย หมุนมาไกลลากหมุนมาไกลแล้วก็มาชนเสา นี่แม่งนะไม่หยุดนะ ไม่ได้ชน
ไฟที่ถูกชนออกไปนะคะแล้วก็ตัดสายไฟที่ชำรุดทิ้งออกจนหมดแล้ว
เตือนผู้ใช้รถใช้ถนนเรื่องฝนตกถนนลื่นเนี่ยอย่าขับเร็ว
คือเจ็บตัวแล้วยังต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วยนะครับ
เพราะว่าไปชนเสาไฟพัง
นี่ก็เป็นอุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ